เช้าวันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รวบรวมสิ่งที่ประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้น้อมนำหลักคำสอน ของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันจนทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ครับ
ชาวจังหวัดยะลาค่ะ ได้น้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในโครงการไบโอดีเซลมาปรับใช้ในชีวิต
จนทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนหนุ่มชาวจังหวัดสุโขทัยก็เช่นเดียวกัน
น้อมนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
เพิงพักขายของมุงยาคาริมถนนสายศรีสัชนาลัยวังชิ้น บ้านวังขอนวุ้น หมู่เจ็ดตำบลแม่สาม อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยอารมณ์ดีเป็นไรนะ ฮะ
มีผลิตภัณฑ์ไม้แกะสลักหลากหลายรูปแบบนะคะ เช่น แผ่นไม้สลักพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า
รูปสลักศิลปะเชิงปรัชญากระปุกออมสินวางจำหน่ายอยู่หน้าร้าน
เจ้าของคือนายมณฑลเพชรสังอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นชาวบ้านหมู่เจ็ด ตำบลแม่สำ
นั่งอยู่บนรถวิวแชร์เล่าให้ฟังนะคะว่าในอดีตนั้นทำงานเป็นช่างแกะสลักและติดตั้งกระจก
ขณะกำลังติดตั้งกระจกอยู่บนอาคารสูงสามชั้นพลาดตกนั่งร้านลงมาแล้วก็หมดสติไป
ทำให้ร่างกายช่วงล่างขยับไม่ได้เนื่องจากว่ากระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาท
และไม่มีเงินไปรักษาตัวค่ะก็ต้องกลายเป็นคนพิการซึ่งสงสารพ่อแม่และไม่อยากเป็นภาระ
ก็เลยไปขอเศษไม้สักที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้สวนป่าศรีสัชนาลัยที่เขาทิ้งแล้วนะคะ
นำมาประกอบเป็นรูปเป็นสิ่งของต่างเป็นกระปุกออมสินเป็นโมเดลรถจักรยานยนต์
ส่วนไม้แผ่นก็จะนำมาสลักเป็นรูปต่างๆแต่ก็เป็นงานที่ยังไม่ละเอียดมากนัก
เนื่องจากไม่มีเครื่องมือที่ครบถ้วน ยังพอมีลูกค้าค่ะ
แวะผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนอยู่บ้างแต่บางวันก็ขายไม่ได้เลยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตก็คือได้แรงบันดาลใจจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ที่พระองค์ทรงงานเพื่อคนไทย พระองค์ทรงสอนให้เราเห็นทางออกในทุกๆด้าน
ก็เลยเกิดพลังในการต่อสู้ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาและยึดเป็น
หลักในการต่อสู้ชีวิตตลอดมาค่ะ นายยศพลพัฒน์บุญนาคประธาน
มูลนิธิภูมิพลังปันน้ำใจไบโอดีเซลก็ได้น้อมนำแนวทาง
พระราชดำริ โครงการไบโอดีเซลของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาก่อตั้ง
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไบโอดีเซลตำบลลำใหม่อำเภอเมือง
จังหวัดยะลานะคะ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และขยายโอกาสไปสู่
ชุมชนต่างๆ รวมทั้งเปิดโอกาสให้กับผู้พิการทั้งในจังหวัดยะลา
ได้มีงานทำ แต่ละวันค่ะจะมีการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลกว่า
ถึงหนึ่งพัน ลิตรทำให้มีรายได้หมุนเวียนอยู่ภายในหมู่บ้านซึ่ง
ชาวบ้านในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะใช้พลังงานทดแทนไบโอดีเซล
เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เครื่องตัดหญ้า เครื่อง
สูบน้ำทำให้เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในชุมชนและมีความเป็น
อยู่ที่ดีขึ้น นายยศพลพัฒน์บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็น
ส่วนหนึ่งในการน้อมนำโครงการไบโอดีเซลของพระองค์มาใช้
ก่อตั้งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ในการผลิตพลังงานทดแทน
ไบโอดีเซล และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้อีกด้วยนะคะขณะ
เดียวกันสามารถขยายเครือข่ายไปยังพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดน
ภาคใต้นับพันคนให้เข้าสู่ระบบโครงการพระราชดำริในการ
นำน้ำมันเหลือใช้น้ำมันทอดอาหารกลับมาใช้ประโยชน์เป็น
พลังงานสะอาดแม้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้นจะเป็นเพียง
จุดเล็กๆเท่านั้นแต่ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่าง